ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะแหมอยากให้มีแบบนี้เยอะจังเลย
ดิฉันจะให้ดูค่ะพนักงานส่งสินค้าเขามีน้ำใจ

เดี๋ยวดูค่ะถึงไม่เห็นหน้าแต่ก็อยากชื่นชมนะคะ
ดูสิคุณพนักงานส่งของเนี่ยเขามาส่งของแต่ไม่มีคนอยู่บ้าน

เป็นพ่อบ้านค่ะแต่ดูสิเห็นไหมพอส่งของเสร็จเรียบร้อย
โทรไปแจ้งเจ้าของบ้านแล้วเจ้าของบ้านก็บอกว่า
เอากล่องพัสดุวางไว้ได้เลยพี่
แต่เขามีน้ำใจไม่ใช่แค่วางกล่องพัสดุอย่างเดียวค่ะ
เก็บราวตากผ้าทั้งสองราวให้ด้วยฝนมันใกล้จะตกแล้ว
เจ้าของบ้านต้องบอกว่าเธอเนี่ยซักผ้าตากไว้
แล้วก็ออกไปข้างนอกก็ไม่คิดไงว่าฝนจะตก
แล้วพนักงานส่งของมาส่งของพอดีเลย
เขาถามด้วยนะตอนโทรไปเออให้ผมช่วยเก็บผ้าให้ไหมครับ
โอ้โหมีน้ำใจจริงพนักงานส่งของคงเห็นแหละว่า

เจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกอ๋อเหรอคะเก็บให้ก็ดีค่ะ
ไม่คิดไงว่าเขาจะใจดีเก็บให้จริง
แล้วเนี่ยต่อให้กล้องวงจรปิดที่บ้านไม่ได้เห็นข้างหน้านะ
เห็นแต่ด้านหลังแต่ก็อยากขอบคุณนะคะ

ค่ะตากผ้าไว้แล้วออกไปทำธุระข้างนอก ทีนี้พี่ไปรษณีย์อะค่ะ โทรมาแจ้งว่า
มีพัสดุมาส่ง อ่า ก็เลยบอกว่าโอเคค่ะ เอาไว้ตรงหน้าบ้านเลย พอดีว่าไม่มีคนอยู่ บ้าน ปุ๊บทีนี้อ่าพี่ไปรษณีย์เลยบอกว่า ฝนกำลังจะลงเม็ด
แล้วมันมีผ้าตากไว้ข้างบ้าน คือมีสองราว ใช่ค่ะ พี่เขาก็เลยบอกว่าโอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บผ้าให้ ก็เลยบอกโอ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณ
โอ้โหนี่น้องสาวสวยคนนี้ก็บอกว่าขอบคุณมากเลย
พนักงานคนนี้มีน้ำใจจริงนะฮะ
โอ้น่ารักเนอะเรื่องราวดีก็มีเกิดขึ้นในสังคมเหมือนกัน